ที่เมืองสังขระบุรีกับประเพณีลอยเรือสะดอกเคราะห์ครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูบรรยากาศบุญประเพณีงานลอยเรือสะดอกเคราะห์ของชาวไทยเชื้อสายมอญนะครับ
ที่บริเวณลานพิธีหน้าเจดีย์พุทธคยาวัดวังวิเวการามตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีปล่อยแล้วบอลลูนบอลลูน โอ้ เป็นเหมือนแบบโคมใหญ่
ใช่มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กฮะแต่ที่ดูผ่านโอ้มันก็เหมือนบอลลูนอยู่เหมือนกันเนาะ ดีนะ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวเขามากันตั้ง สามพัน กว่าคนกับงานนี้นะครับ
ปล่อยโคมลอยไปแล้วเล็กใหญ่ว่าไปแต่เนี่ยใหญ่จริง
ชาวบ้านมาช่วยกันลากเรือสัมเภาจำลองที่ทำจากไม้ไผ่ฮะ
ซึ่งภายในมีอะไรบ้างในนั้นน่ะในเรือบรรจุอาหารคาวหวานเก้าอย่างอย่างละพันชิ้น เยอะเลยนะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเรือเนี่ยนะครับไปล่องไปปล่อยกลางแม่น้ำที่บริเวณจุดบรรจบของแม่น้ำสามสาย
แม่น้ำสามสายมีแม่น้ำอะไรบ้าง
มีแม่น้ำซองกาเลียแม่น้ำรันตีและแม่น้ำบีคลิที่เรียกกันว่าสามทบหรือสามประสบ
สามสายมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นไง นี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นงานพิธีแต่ดูสิครับคนมากันเยอะขนาดนี้นี่คืองานใหญ่ของเขาจริงๆ
งานบุญลอยเรือสะดอกเคราะห์นะครับประเพณีนี้เนี่ยก็จัดขึ้นเป็นการบูชาเทวดาที่อยู่ในน้ำในป่าและบนบกอีกทั้ง
เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีดั้งเดิมตลอดจนเป็นการเผยแพร่ให้แก่สาธารณชนได้ศึกษาและเรียนรู้อีกด้วย
สุดยอด มีโอกาสลองไปกันดูกาญจนบุรีผมว่าได้ไปเที่ยวด้วยนะ
แล้วตรงนั้นน่ะคือสวยมากไอ้ตรงสะพานสังขา อาจจะต้องเดินทางไกลนิดนึงแต่ว่ามันคุ้มค่ามากๆนะ เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เล่าสู่กันฟัง ค่ะ